ทีครับคุณผู้ชมครับถ้านับจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สาม สิงหาคม
ตลอดระยะเวลา สิบเก้า วันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับยอดติดเชื้อน่ะมันหมื่นบวกตลอด
แม้กระทั่งบางวันมันจะเป็นหมื่นปลายซะด้วยซ้ำไป
แต่วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาครับคุณผู้ชมคงทราบแล้ว
วันนี้ยอดติดเชื้ออยู่ที่ สองหมื่นสองร้อย คนครับ
หลายคนเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วนะฮะของวันนี้เนี่ยถอนหายใจตื่นมา
หายใจเฮือกเลยเพราะมันเป็นยอดที่สูงที่สุดอีกครั้งหนึ่งครับ
มียอด สองหมื่นสองพัน รายนะครับเป็นวันแรกทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม
ตอนนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า รายแล้ว ส่วนผู้เสียชีวิตก็มีมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพ
เป็นยอดที่สูงที่สุดเช่นกันทำให้ผู้เสียชีวิตสะสมนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยสาม ศพแล้ว
ที่ศาลาวาการกรุงเทพมหานครนะครับมีรายงานบอกว่า
ข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางรักติดโควิด สิบเก้า ยี่สิบหก คน
เป็นผู้ชาย สิบเจ็ด ผู้หญิง เก้า คุณผู้ชมลองดูนะครับว่าฝ่ายไหนนะฮะที่มีเจ้าหน้าที่ติดเชื้อบ้าง
เผื่อว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะไปติดต่อราชการนะครับจะเผื่อจะได้ระมัดระวังตัว
เรื่องนี้ทำให้หลายคนกังวลนะครับโอ้โหมันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่เป็นกลุ่มใหม่หรือเปล่า
นางราตรีธนสมบัติกุลครับท่านผู้ในการเขตบางรักยืนยันว่า
ท่านสั่งแล้วทำความสะอาดนะครับโซนที่พบผู้ติดเชื้อแล้วก็แยกกลุ่มเสี่ยงยี่สิบสองคน
ส่งไปตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัว สิบสี่ วัน นอกจากนี้ยังทยอยส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว
ขณะนี้สำนักงานเขตบางรักก็เปิดให้บริการตามปกตินะครับ
แต่ก็วิงวอนขอให้ประชาชนบอกอย่าตื่นตนกนะ สามารถมาใช้บริการได้
เนื่องจากสำนักงานเขตนะครับปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
แต่บางครั้งการติดเชื้อเป็นเรื่องที่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ยาก
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานให้บริการประชาชน
อันนี้ท่านผอชี้แจงมา
จากกรณีที่มีประกาศของวัดยานาวาครับที่ปิดการทำกิจกรรมทางศาสนานะครับ
ข่าวเย็นไทยรัฐก็ไปสอบถามที่สำนักงานเขตสาธรณ์
ก็พบว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้านะครับภายในวัด
โดยขณะนี้ได้ตรวจหาเชื้อพระและสามเณรแล้วทั้งหมด สองร้อย รูป
แล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์แล้วส่วนที่เหลือรอผลตรวจในวันพรุ่งนี้ครับ
ขณะเดียวกันนะครับหากพบพระแล้วก็สามเณรติดเชื้อเพิ่ม
นั่นก็เป็นสถานการณ์ของผู้ป่วยโควิดในวัน นี้นะคะ ฮะ